อีกเรื่องหนึ่งก็ปวดใจแทนเจ้าของร้านอาหารเหมือนกัน
เพราะมีลูกค้ามาสั่งอาหารไว้แล้ว
ทางร้านก็ทำออกมาเสิร์ฟเต็มโต๊ะเลยนะ
ปรากฏลูกค้าไปไหนอยู่ก็ขึ้นรถไปเลย
แล้วก็ทั้งไม่กินทั้งไม่จ่ายตังค์
นี่ครับคุณผู้ชมฮะภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
จะเห็นว่านี่คือลูกค้านะฮะเดินไปขึ้นรถแล้ว
และหลังจากนั้นลูกค้านะก็ถอยหลังออกไป
จากลานจอดรถของร้านอาหารชอกุ้งเผา
ที่ตำบลนาเฉลียงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
เจ้าของร้านนำเรื่องนี้มาโพสต์
บอกว่าผู้ชายเสื้อสีเขียวและผู้หญิงผมยาวเสื้อขาว
ถอยออกไปจากร้านช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มเมื่อคืน

สั่งอาหารแล้วกรุณามาจ่ายเงินด้วยนะ
แบบนี้คนค้าคนขายก็แย่สิจ๊ะ

ผมทำด้วยใจแล้วใจคุณทำด้วยอะไร
เพราะว่าเขามาสั่งอาหารตามปกติล่ะคุณ
และทีนี้พ่อครัวแม่ครัวก็ทำอาหาร

อยู่ลูกค้าออกไปเลยคุณ
สิ่งที่ลูกค้าสั่งมีทั้งยำปลาหมึกนะครับ
ทอดมันกุ้งข้าวผัดปูขนาดกลาง
ต้มยำรวมมิตรน้ำเปล่าน้ำแข็ง
รวมแล้วเป็นเงินห้าร้อยเก้าสิบบาท

จนถึงเมนูสุดท้ายก็คือยำปลาหมึกนะครับ
ปรากฏว่าพนักงานก็งงฮะไม่มีใครอยู่ที่โต๊ะแล้ว

เขามีธุระอะไรด่วนแล้วรีบไปหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิก็เป็นคำถามอยู่เหมือนกัน
คำถามจากทั้งเจ้าของร้านอาหารและพนักงาน
บอกว่าลูกค้าลูกค้าคุณคะมีธุระอะไรด่วนหรือเปล่า
หรือทำไปเพราะมีจุดประสงค์อะไรกันแน่นะฮะ
เพราะทางร้านเกิดความเสียหาย
สุดท้ายนะคุณต้องให้พนักงานเนี่ยกิน

เพราะไม่รู้จะไปเก็บเงินจากใครอาหารเนี่ย
เหลือไว้ก็เสียเปล่า เอามาให้พนักงานกินซะเลย
แต่อยากให้ลูกค้ากลับมารับผิดชอบหน่อย
เพราะว่าถือว่าเป็นการลงทุนไปแล้วด้วยคุณ

ถุดิบก็ใช้ไปแล้วแต่ว่าไม่ได้เงินจากลูกค้านะฮะ